พิธีบวชหน้าไฟหรือบวชจูงศพนิยมบวชก่อนวันเผาหนึ่งวันหรือสามวันหรือบวชในวันเผาศพ
เมื่อทำพิธีเผาเสร็จแล้วจึงลาศึก
เป็นการแสดงความอ่อนน้อมและทดแทนพระคุณต่อผู้ตาย และเชื่อว่าการบวชหน้าไฟเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย ช่วยให้ผู้ตายได้ไปสู่สุคติเสมือนได้มีผ้าเหลืองนำไปสู่ภพภูมิที่ดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน